สนับสนุนโดยน้ำขิงฮอตต้ามีจินเจอรอลผลิตจากขิงแก่สดอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เดือน
มิซูบิชิปาเจโรสปอร์ตอีลีทเอดิชั่น
สิบหกแปดแปด ซี ที ธาตุอาหารครบจบในเม็ดเดียว เจียไตรับประกันคุณภาพเด๊ะๆ
ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริการันตียอดขายอันดับหนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเรามาพบกันในไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ
วันนี้วันจันทร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อยู่กับดิฉันเขมสอนหนูขาวดำเนินรายการร่วมกับคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ค่ะ
วันนี้วันจันทร์นะฮะวันที่สิบหกด้วยนะฮะ ใช่ค่ะยังไงดีคะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทุกผู้ชมครับ หัวเราะแบบนี้
เบื้องหลังของเราสองคนในวันนี้นะครับนี่คือหอรัชมงคลสวนหลวงรเก้าที่กรุงเทพนะครับ
วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ตีกันหน้าเวทีหมอลำที่อุบลก่อนนะครับ
วัยรุ่นตีกันอีกแล้วนะฮะพยายามห้ามกันแล้วฮะ
ตีกันสองรอบนะครับจนต้องเลิกเวทีนะครับ
ลบลบลบมาพูดว่า หลบเลยหลบเลย หลบเลยไปลูก เขานั่งอยู่ใส่
นะเพราะว่ามั่วหมดฮะการแสดงของหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
บนเวทีก็ต้องหยุดลงนะฮะถ้าท่านเห็นจากคลิปตรงนี้นะครับ
วัยรุ่นเนี่ยมาดูหมอลำแล้วก็แอบเอาเหล้าเข้ามาดื่ม นะพอ อืม
เมาแล้วก็มีเรื่องกันนะครับกระทบกระทั่งกันก็เครื่องปลา
ขวดน้ำใส่กันนะชาวบ้านก็ต้องวิ่งหนีกันนะครับหนีกันไป
คนละทิศคนละทางนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่สิบ
พฤศจิกายนนะครับที่บ้านหนองคูลุ อำเภอตระการพืชผลจังหวัด
อุบลรัชธานี นี่ฮะ เห็นไหม เป็นเราเราก็หลบก่อนอะ ค่ะโอ้โห อ่า แทน
ที่เขากำลังจะมีความสุขสนุกสนานกับหมอลำ ถูกต้องครับตำรวจ
สพตรการพืชผลเข้ามาระงับเหตุนะครับแต่ก็ แหมเห็นใจ
ชาวบ้านอันนี้คือเขาซื้อบัตรเข้ามาดูนะคุณเขียนมาสอน ซื้อ ใช่ค่ะ
บัตรมาดูนะฮะตำรวจก็เลยเอางี้นะหยุดนี่เห็นไหมฮะหยุดตีกันแล้ว
เดี๋ยวให้หมอลำเล่นต่อตกลงกันอย่างนี้นะเดี๋ยวฟังพี่

ว่ากันนะครับเด้อ

คนหนึ่งเข้าคุกมันบ่คุ้มค่า

พี่น้องว่าจะไหนครับ โอเคบอ

เจ้าหน้าที่ใช้การประนีประนอมและการเจรจา
หยุดตีกันนะอ้าวเดี๋ยวให้ดูหมอลำต่อ
เท่านั้นแหละฮะ หมอลำเล่นแป๊บเดียว
ทีนี้ก็ต้องเลิกโดยปริยายครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าตำรวจบอกว่าโอ้โหไม่งั้นเอาไม่อยู่นี่เห็นไหมฮะ

ชาวบ้านคนอื่นที่เขาซื้อบัตรมาดูเนี่ย

จริงทางแพ่งนะเรียกค่าเสียหายให้หมด

มีคนที่ขี่รถส่งอาหารนะคะ
แล้วก็เปลี่ยนเลนลักษณะเปลี่ยนเลนกระทันหัน
รถจักรยานยนต์ที่ตามมาเบรกไม่ทัน

ไปดูภาพเหตุการณ์ค่ะ
นี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถ

อย่างที่เห็นในภาพนี้คือรถจักรยานยนต์ส่งอาหาร
แล้วลักษณะคล้ายกับเปลี่ยนเลนแบบกระทันหันอย่างนี้
นี่ค่ะแล้วจักรยานยนต์ที่ตามมาชนท้าย
แล้วก็กลิ้งไปกับพื้นนะคะ

คนที่เป็นเจ้าของคลิปแล้วก็โพสต์คลิปนี้นะคะ
ชื่อว่านายวุฒิชัยขาเขียว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซอยสุขุมวิทยี่สิบสองก่อนถึงไฟแดงค่ะ
ช่วงกลางคืนนะคะวันเสาร์ที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา

คนที่ไปชนก็โอ้โหรถนี่คว่ำถลายไปกับพื้นนะคะ
ข้างหน้ามีสัญญาณไฟคือเหมือนกับอีกแป๊บเดียวก็คือจะไฟเขียว
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้นะคะ
คนเจ็บก็คาดว่ามีเพื่อนที่ตามหลังมาอีกคันเนี่ย
ช่วยนำส่งโรงพยาบาลไม่ได้เจ็บหนักอะไร

ใช่ค่ะเปลี่ยนปุ๊บไปเลยอย่างนี้ค่ะ

ที่จังหวัดระยองนะฮะรถกระบะครับ
พุ่งมาอย่างเร็วเลยนะฮะขับมาอย่างเร็วเลย

ร่วมยี่สิบกว่าคันได้นะครับ
จะวนเห็นไหม เนี่ยอย่างนี้ จะวนวน
นี่แม่งตีโค้งกลับเนี่ย อืม

แต่ไม่เกี่ยวเขาเหมือนหมุนมาตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว

ปูนมา ไม่เกี่ยวเลย เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว เขาเขาแถมาเอง ไม่เกี่ยวเลย
นี่ค่ะคือเสียงในคลิปในกล้องวงจรปิดเนี่ยคือ
เขามาดูคลิปกล้องวงจรปิดกันว่า
ตกลงกระบะคันนี้เนี่ย เสียหลักมายังไง
มีรถคันไหนเฉียวชนหรือไปเกี่ยวอะไรยังไงใครหรือเปล่า
ปรากฏว่าดูจากกล้องวงจรปิดชัดเลยฮะ
ไม่มีนะฮะ พุ่งมาอย่างเร็วนะครับ

จักรยานยนต์คันหนึ่งที่เขาอยู่ข้างหน้าตรงนี้
เขารอที่จะกลับรถอยู่นะครับ
คนขี่นี่กระเด็นไปกระแทกกับรถกระบะอีกคันที่จอดอยู่เลยนะฮะ
บาดเจ็บสาหัสนะฮะคนขี่จักรยานยนต์คันนี้นะครับ
ส่วนจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ข้างทางก็ตามภาพที่ท่านเห็นเลยครับ
หลายสิบคันนะครับก็พังเสียหายไปหมด
ส่วนคนเจ็บเนี่ยโอ้โหตอนนี้อาการสาหัสนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ตลาดบิ๊กฟู้ด
ริมถนนสายวังตะผินซอยสุพรรณที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะฮะ
คนเห็นเหตุการณ์บอกกับเราว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
ตอนนั้นเขายืนล้างจานอยู่นี่ฮะ นี่คือพี่ภัยศาลนะฮะ
บอกยืนล้างจานอยู่กับแฟนใกล้กับริมถนนที่เกิดเหตุนี่แหละ
มีเสียงรถเนี่ยวิ่งมาแบบเสียงดังค่ะแล้วก็ต่อด้วยเสียงเบรกดังเอี๊ยดดังลั่นไปหมด
ตกใจก็หันไปมองนะฮะเห็นรถกระบะเสียหลักชนจักรยานยนต์ของน้องผู้หญิง
ที่กำลังรอกลับรถอยู่ริมถนน ก็ตามคลิปในกล้องวงจรปิดที่ท่านเห็นเลย
ผู้หญิงคนนี้นะครับคนขี่จักรยานยนต์ที่ถูกชนเข้าไปเนี่ย
ขาซ้ายหักนะครับอาการบาดเจ็บสาหัสตอนนี้นะครับ
มีน้องผู้หญิงอีกคนนึงก็โดนไปด้วยนะครับบาดเจ็บที่ขาเล็กน้อย
กู้ภัยก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
จักรยานยนต์ที่จอดกันอยู่เรียงรายข้างทางเนี่ยเสียหายไปยี่สิบสี่คัน
แล้วก็กระบะที่จอดอยู่อีกคันหนึ่งก็พังเสียหายเหมือนกัน
นี่น้องนะฮะที่บาดเจ็บก็ติดเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ
สพปลวกแดงนะครับ ตอนนี้คุมตัวคนขับรถกระบะได้แล้วนะครับ
นายสุวิทย์ศึกขุนทศอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
มากับเพื่อนผู้ชายนั่งมาด้วยรถด้วยกันนะฮะสองคน นะ ค่ะ
ก็เอาไปสอบสวนนะครับเอาไปตรวจกล้องวงจรปิดนะฮะ
เพื่อจะหาสาเหตุต่างแล้วก็ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
คุมตัวได้เรียบร้อยฮะ โหน่ากลัว ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนร้ายเนี่ยนะรู้
หน้าไม่รู้ใจบางทีแต่งตัวดีดีขับรถเก๋งมาแล้วมาก่อเหตุแบบไม่คาดคิดจริงค่ะแต่เหตุการณ์เนี้ยภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นชัดนะคะ
ผู้ชายคนนี้แต่งตัวดูดีเลยขับรถเก๋งมาเลยเดี๋ยวลองดูนะคะ ทำไมฮะ
เดินมาหน้าบ้านเนี่ยดูดูแบบ ดูเผินไม่รู้ว่าจะมาเป็นโจร แต่งตัวเรียบร้อยดูนะ
อ่าแล้วเป็นโจรขโมยชุดชั้นใน จริงเนี่ยเดินไปที่ราวตากผ้านะ เฮ้ย
ไม่ได้ขโมยทรัพย์สินอะไรเหรอ ดึงชุดชั้นในมาดมก่อนอีกต่างหาก
ก็วิ่งไปขึ้นรถเก๋งของตัวเองที่จอดไว้ นี่ค่ะ ใช้เวลานาทีนิดนิดนี่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่หนึ่งอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาที

ทีมข่าวไปคุยกับผู้เสียหายมานะคะเป็นผู้หญิงอายุสามสิบแปด
เธอบอกว่าเธอก็เปิดประตูบ้านทิ้งไว้อย่างที่เห็นในภาพอะค่ะ
คือเธอไม่อยู่กำลังไปรับลูกที่โรงเรียน
นั่นรถคันนี้ฮะ รถเก๋งอย่างดีแบบ
ใครจะไปคาดคิดขับรถดีแต่งตัวดีมาขโมยชุดชั้นใน

นี่ขับรถเก่งมาขโมยชุดชั้นในเหรอ
ผู้เสียหายบอกว่าแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรก

ก่อนหน้านี้สองสามเดือนเคยโดนขโมยชุดชั้นในมาแล้วค่ะ
แล้วก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
แบบลักษณะเดียวกันถึงแม้ว่าคนร้ายจะ
คนละคนกันเนี่ยนะแต่เขาก็หวาดภาวะ
กันไปหมดค่ะ คือจอดรถตรงนี้ค่ะจอดรถตรงนี้รถเก๋งฮอนด้าซิตี้
แล้วก็เดินพอดีเปิดประตูรั้วไว้ เดินเข้ามาในบ้านแล้วก็มายืนเลือกอยู่ตรงนี้ อ่าพอเลือกเสร็จแล้วก็เอาใส่ในเสื้อแจ็คเก็ตตัวเอง แล้วก็เดินกลับไปขึ้นรถเก๋งขับออกไปด้านนี้ ครับ อ่าฮะ

แล้วของของคนของผู้ชายไม่ไม่หาย
อ่าฮะ ของของแฟนกับของลูกไม่หายค่ะแต่ของตัวเอง อ๋อ หมาย
เราเราอยากเรารู้สึกไงบ้างครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้ครับ
เออคือมันคือมันอุกอาจเกินไปค่ะมันมา
กลางวันอย่างเงี้ยค่ะอ่าคือคนก็พลุกพล่านรถก็วิ่งไปมา เรารู้สึกว่าเขาเขากล้าเกินไป
เราก็เลยอยากให้ตำรวจจับให้ได้ เธอบอกว่ากางเกงชั้นในของสามี
ครับกับของลูกอ่าไม่หายค่ะอ่าไม่เอามีแต่ของเธอที่หายไปค่ะ
เอาแต่ของผู้หญิงอะสิ อืม ใช่ค่ะของผู้ชายนี่ไม่เอาค่ะ
นี่นะคะแล้วดูการแต่งตัวนะคะใส่เสื้อแจ็คเก็ตเสื้อเชิด
กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบสวมใส่หน้ากากอนามัยสีดำอย่างนี้ค่ะ
น่าจะอายุไม่เกินยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าปีประมาณนี้นะคะ
ครับรถที่ใช้คือรถเก๋งฮอนด้าซิตี้สีเทาคันนี้ค่ะ
แต่ตามภาพคือไม่เห็นป้ายทะเบียนว่าทะเบียนอะไรผู้เสียหายบอกว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
เตือนค่ะใครมีบ้านติดถนนต้องระวังนะคะตากชุดชั้นในต้องให้มิดชิดเธอบอกแบบนี้นะ
ป้องกันคนร้ายที่จะเข้ามาในลักษณะโรคจิตขโมยชุดชั้นในนะคะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็ค่อนข้างชัด น่าจะน่าจะรู้ตัวได้ไม่ยาก
คือถ้ารูปร่างหน้าตาเนี่ยเห็นก็คงดูออกนะฮะ
แต่ว่าจังหวะรถมันเห็นด้านข้างไงใช่ไหมไม่เห็นป้ายทะเบียน
หน้าตาแบบนี้นะคะ กลางวันแสก เป็นเพื่อนเพื่อนครอบครัวดูอยู่ก็ ใช่ถ้าเป็นคนที่เรารู้จักเคยเห็นนะ ดูแบบนี้รู้เลยใครเป็นใคร ใช่ไหม แต่ใครจะไปคิดก็ตากเอาไว้ในบ้านแบบนี้ใช่ไหม ทุกผู้ชมครับกลางดึก ค่ะ
ที่ผ่านมามีไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งที่สระบุรีนะครับลูกชายฮะอืม
เผาบ้านนะฮะเพราะว่าไปขอเงินแม่นะก็จะไปเสพยาบ้าอะไรพวกนี้นะฮะ
แม่ให้มาแล้วก็บ่นด้วยนี่ฮะโมโหแม่โอ้โหดูสิเห็นไหม
ไม่เหลือครับวอดหมดเลยนะฮะ เพลิงนี้ลุกไหม้อย่างแรงมากนะครับ
บ้านของนางอำนวยศรีทาอายุห้าสิบสี่ปีครับอยู่ที่ชุมชนคุ้งพัฒนาหมู่สี่
ตะมนต์ขุนโขลนอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี มีรถดับเพลิงมาช่วยกันนะฮะ
สามคันมาช่วยกันดับเพลิงนะครับไหนจะเพื่อนบ้านอีกมาช่วยกัน
เอาน้ำมาดับไฟแต่เอาไม่อยู่ฮะ คืนที่ผ่านมานะครับ
มันลุกไหม้ขึ้นรวดเร็วมากนะครับลักษณะเป็นบ้านไม้ด้วยนะครับ
คือข้างบนเนี่ยเป็นไม้หมดเลยนะฮะข้างล่างเป็นปูนนะครับ
แล้วซอยก็แคบนะกว่ารถดับเพลิงจะเข้ามาถึงนะครับ
มีบ้านติดกันอยู่สามหลังนะฮะ ต้องรีบดับเพลิงจากบ้านต้นเพลิงนะครับ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยยุ่งแน่แน่นะครับสุดท้ายใช้เวลาอยู่สี่สิบนาที
ก็ควบคุมเพลิงได้โชคดีไม่ลุกลามไปบ้านข้างเคียง
แต่ว่าหลังนี้ก็หมดนะฮะค่ะแต่ไม่มีคนบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
เจ้าของบ้านคือนางอำนวยฮะนางอำนวยบอกว่า
คนก่อเหตุก็คือลูกชายนี่แหละนี่คือนางอำนวยเจ้าของบ้านนะฮะ
ลูกชายนางอำนวยชื่อนายออมทรัพย์นามสกุลจำปาสุกอายุสามสิบสองปี
เป็นคนเผาบ้านสาเหตุเนี่ยนางอำนวยบอกว่าเย็นเมื่อวานเนี้ย
ก่อนเกิดเหตุลูกชายขี่จักรยานยนต์ไปหาที่ที่ทำงาน
เพื่อจะขอเงินก็ถามว่าโอ้โหมันจะขออะไรอีกอะ
ก็เมื่อกลางวันแม่ก็ให้ไปแล้วนะแต่ลูกบอกไม่เอาจะเอาอีก
ก็เลยเอาข้าวเนี่ยที่อยู่ที่ที่ทำงานเนี่ย
ให้ลูกชายไปแล้วก็ให้เงินร้อยบาทนะไม่ใช่ไม่ให้นะ
แล้วก็บ่นบ่นออกไปเลยอย่ามาให้เห็นหน้าอีกแล้วเนี่ย
วันขอได้เงินเนี่ยฮะนางอำนวยบอกว่า
คาดว่าลูกชายอาจจะโมโหตรงนี้ นะฮะพอกลับมาที่บ้านก็คงจะคุ้มคลั่ง
แล้วก็เผาบ้านจนวอดหมดทั้งหลังนะครับเพราะว่าโอ้โหเนี่ย
วันนี้ฮะไม่เหลือเลยครับ บ้านเนี่ยเหลือแต่ข้างล่างเป็นปูนแล้วก็เสาเนี่ยฮะ
ดูนางอำนวยฮะเจ้าของบ้านยืนมองอยู่นะ
ไม่รู้จะพูดคำไหนดีเลยอะมันหมดเลยจริงนะคะ
หมดเลยฮะค่ะมันไม่ใช่แค่บ้านทรัพย์สินข้าวของเครื่องใช้
นี่เห็นไหมถูกต้องฮะแล้วนางอำนวยบอกว่าลูกชายเนี่ย
ปกติก็ชอบทำลายข้าวของในบ้านอยู่แล้วเวลาขอเงินแม่แล้วไม่ได้
นะจะอารวาสจะคลุมคลั่งนะครับที่ผ่านมาก็คือติดยาบ้า
ไม่ได้ทำงานนะครับพาไปบำบัดแล้วเลิกได้แป๊บเดียวก็

ก็มูลค่าความเสียหายทั้งหมดก็ประเมินแล้วประมาณ
สองแสนบาทนะฮะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนนายออมทรัพย์ลูกชายเจ้าของบ้านนะครับ
ที่เป็นคนเผาบ้านตัวเองเผาบ้านแม่เนี่ย
ตำรวจกำลังติดตามตัวอยู่นะฮะตอนนี้หนีหายไปไหนก็ไม่รู้
โอ้โหถ้าดูข่าวอยู่สงสารแม่บ้างเถอะ เห็นไหม ค่ะ
โอ้โห อ่ายาเสพติด จริงค่ะ
คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้ต้องติดตามประเด็นการเมืองเข้มข้นนะคะ
พฤศจิกายนจะมีการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญ
แต่ปรากฏว่าก็มีมวลชนเขานัดชุมนุมกัน
ในวันพรุ่งนี้นะคะที่รัฐสภานะคะมีหลายกลุ่ม
หลักคือสามกลุ่มที่เขาจะไปชุม
กันกลุ่มไทยพักดีกลุ่มการเมืองภาคประชาชน
กลุ่มคณะราษดรนี่ค่ะก็มีการโพสต์
มีการเชิญชวนอะไรกันเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการเตรียมความพร้อม

แล้วก็วันนี้นายกรัฐมนตรีก็รู้สึกจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษ
ตอบคำถามสื่อมวลชนเรื่องของการรับมือกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะคะ

สวัสดีแฟนไทยรัฐทุกท่านนะครับ
ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีครับ
คืออยากจะบอกว่ามินเป็นเป็นอีกหนึ่งอารมณ์ในการที่มาทำสถานีผีดุนะครับ
ปกติเนี่ยผมจะทำโดยการแค่โทรศัพท์พูดคุยแล้ว
ก็ฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแต่ครั้งนี้เนี่ยเราได้
มีการนั่งเห็นหน้ากันมองหน้ากัน
ฝากรายการสถานีผีดุของเราด้วยนะ
เริ่มต้นมาจนถึงตอนนี้มีเหล่าบรรดานักเล่าชื่อดังจากโซเชียลมาถ่ายทอดประสบการณ์

Channel ไทยรัฐของเรานั่นเองครับ มาหลอนก่อนนอนด้วยกันสิครับ
อัปเดตข่าวยามเช้ากับไทยรัฐทีวี เวลาใหม่ ตีห้าครึ่ง
ห้องข่าวหัวเขียว
หกโมงครึ่งยกระดับความเข้มถึงใจกับข่าวเช้าหัวเขียว
โดยผู้ประกาศสามสไตล์ ผมก๊อฟทัศนัย ดิฉันปุ้ยรสริน
ผมเบิร์ตณัฐพงศ์ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ตีห้าครึ่ง
ถึงแปดโมงสิบนาที ไทยรัฐทีวีข่าวครบรถสดทั้งวัน
ทุกวันเราทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง ทุกประสบการณ์ของเรา
สอนและคอยบอกเราเสมอ อะไรคือเรื่องจริงที่สุด
เพราะความจริงต้องไปต่อ ตีภรรยาจนแน่นิ่งสลบไป
แล้วก็ชนรถจักรยานยนต์ของนายวิมลจนรถล้ม เวลา
ใหม่สดครบรถยิ่งกว่าเดิมใน ไทยรัฐนิวส์โชว์ คนข่าวตัว
จริง เล่าข่าวถึงใจ คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่ายังมี
ผู้วิเศษที่คนมากราบไหว้บูชา เตรียมตัว
ไปดูให้เห็นกับตา คุณย่าก็นั่งสมาธิแล้วก็ขายตั
เข้ามาในพระอุโบสถ ทุกอย่างคือพิธีกรรมหมดเลย ขุนช้าง
เนี่ยเป็นพระที่ปลุกเสกเกี่ยวกับโชคลาภ ดวง

ในทุกเส้นทางแห่งศรัทธา ทุกสถานที่ที่น่าค้นหา
พานบุญเนี่ยส่วนใหญ่คนจะมาขอโชคขอลาภเขาบอกข
อะไรก็ได้ ในรายการใหม่แกะกล่องคชาภาพาไปดูทาง
ไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง ไปดูด้วยกันทุกวันอาทิตย์
ห้าโมงเย็น เริ่มตอนแรก สี่ ตุลาคมนี้
ทุกสิ่งมีหลายด้าน คือเคยมีความพยายามขนาดที่ รัฐศาสตร์ไหมคะ แต่ด้านไหนที่จะถูกเปิดออกมา
ความเท่าเทียม ความถูกต้องอยู่ที่เรามอง และเลือกที่จะ
เชื่อ ทุกคำถามที่คุณสงสัยให้เรา
เป็นส่วนหนึ่งในการหาคำตอบมาให้คุณ ถามตรงๆ
หลังจากที่เราสัมผัสจุดสัมผัสร่วมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ปุ่มกดลิฟต์ราวบันไดก่อนจะเอามือโดนตาจมูกและปาก
เนี่ยนะคะ ล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ รับประทานผลไม้ที่มีเยื่อ
หุ้มด้านในของเปลือกผลไม้ เช่นส้ม มะนาว ส้มโอ แล้วก็
มังคุด เราทุ่ม
สุดตัวให้คุณเชียร์สุดใจไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
สนับสนุนโดยยาตรีนิสิงเหสู่สามหมอมีเป็นยาแผน
โบราณแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติช่วยให้มดลูกเข้าอู่
คำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ผิวดูกระจ่างใสในหนึ่ง
สอง สามโลชั่นมิสทีน ปุ๋ยเกล็ดชาลีเฟรดปุ๋ย
เกรดดีมีคุณภาพปุ๋ยชาลีเฟรด
คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้ต้องติดตามความเคลื่อนไหวทางการ
เมืองค่ะ สิบเจ็ด สิบแปด พฤศจิกายนมีการประชุมร่วม
รัฐสภาเพื่อพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ แต่ว่าใน
ทางคู่ขนานกันก็มีมวลชนที่เขานัดรวมกลุ่มกันไปชุม
นุมกันที่รัฐสภาด้วยนะคะวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็
ได้พบกับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็
เลยถามท่านนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจะเตรียม
ความพร้อมในการดูแลป้องกันยังไงแต่วันนี้นักข่าวบอก
ว่าดูเหมือนท่านนายกรัฐมนตรีอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะ
ตอบคำถามอย่างอารมณ์ดีค่ะครับท่านนายกรัฐมนตรีตอบ
คำถามนักข่าวว่าก็ไม่จำเป็นต้องสั่งการอะไรเป็นพิเศษ
เพื่อรับมือผู้ชุมนุมทั้งกลุ่มคณะรัศดรกลุ่มศูนย์
รวมประชาชนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะว่าเจ้าหน้าที่
เขาทำงานของเขาอยู่แล้วนะคะก็ขอให้รอดูกลุ่มผู้
ชุมนุมทั้งสองฝ่ายถ้ามีการกระทำความผิดอะไรก็ว่า
กันไปด้วยเรื่องของกฎหมายแล้วก็พูดถึงที่สารรัฐธรรมนูล
นัดตัดสินกรณีที่อยู่อาศัยบ้านพักข้าราชการทหารนะคะ
นายกรัฐมนตรียืนยันว่าทุกอย่างตัวเองปฏิบัติตามข้อ
กฎหมายอยู่แล้วพร้อมยอมรับกลไกทางกฎหมายส่วนกระแสข่าว
ที่บอกว่าเอ๊ะนายกจะถอดใจลาออกแล้วเนี่ยนะคะนายก
บอกว่ายังค่ะยังไม่ท้อยังทำงานอยู่ค่ะ มีคนบอกว่าเหมือน
ท่านนายกตัดปรารภว่าจะลาออกไปแล้วสามครั้ง ใคร
ไม่ไม่ไม่จริงใช่ไหมคะที่บอกว่าท่านนายกจะออก
แต่ก็ยังออกไม่ได้ ทำไมจะรู้ใจฉันได้ไงล่ะ
เขาอ่านใจท่านนายก แต่ต้อง ไม่ต้องมาอ่านใจฉันหรอก
คือก็คือ ใจฉัน ยังคง ก็ยังทำงานอยู่นี่ไง ทำงานอยู่นี่นะ
ไม่มีท้อแท้ผอมลงมาหน่อยไม่ได้เป็นโรคเป็นภัย
เป็นแข็งแรง ทั้งกายและใจเพราะว่าทำเพื่อคนอื่น
ยังไงก็ต้องต้องทำนะจนกว่าจะไม่ได้ทำ
ก็แค่นั้นเอง ไม่ปัจจัยที่จะไม่ได้ทำต่อคือ
ใจอยากร้องเพลงอะไรอะตอนเนี้ย แผ่นดินของเราไง ค่ะ

แต่ช่วงนี้อากาศเย็นด้วยแหละใช่ไหม

ช่วงทางเดินตรงนี้ลมเย็นดีล่ะคุณเขียนมาสอน
ท่านบอกท่านไม่ท้อนะคะยังทำงานต่อนะคะ
ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็บอกว่าได้เตรียมการรับมือเอาไว้แล้วนะคะ

ส่วนที่ฝั่งคณะรัศดรเตรียมกดดัน
ถ้าหากว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลของไอลอไม่ผ่าน
ก็เป็นเรื่องของสสและสวค่ะ
ส่วนที่นายศิราเจนจาคะสสกรุงเทพภักดิ์พลังประชารัฐ

เพราะเห็นว่าอาจเป็นการนิรโทษกรรม
ให้นายทักษิณชินวัฒน์และนางสาวยิ่งลักชินวัฒนอดีตนายกรัฐมนตรี

กลับเข้าสู่เส้นทางการเมืองได้เหมือนเดิม

ใครพูดอะไรก็ต้องรับผิดชอบเองนะคะ
พลตรีปิยะตวิชัยในฐานะโฆษก

พรุ่งนี้มีสามกลุ่มหลักค่ะคุณผู้ชม
กลุ่มแรกคือกลุ่มไทยพักดีนะคะ
สองคือกลุ่มการเมืองภาคประชาชน
ซึ่งได้มีการแจ้งขอชุมนุมนะคะ
ซึ่งเจ้าที่มีการกำหนดเงื่อนไขเอาไว้ห้าข้อคือ
ห้ามใช้ป้ายหมินประมาทหรือข้อความยุโยง
ห้ามใช้เครื่องขยายเสียงต้องห้ามเกินที่กฎหมายกำหนด
ก็คือระดับเสียงสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยสิบห้าเดซิเบลนะคะ
ถ้าหากละเมิดกฎหมายก็สามารถดำเนินคดีได้
เจ้าหน้าที่จะปิดการจราจรทั้งขาเข้าและขาออกตั้งแต่หกโมงค่ะ
ดังนั้นขอให้ประชาชนที่ไม่มีความจำเป็น

หลีกเลี่ยงการเดินทางในเส้นทางบริเวณดังกล่าวนะคะ
ส่วนอีกกลุ่มคือกลุ่มคณะราษดรที่มีไผ่ดาวดินเป็นแกนนำ
ยังไม่ได้มีการยื่นแจ้งการชุมนุมต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ
บชนก็จะจัดกำลังดูแลตามความเหมาะสม
ผัดละเก้ากองร้อยนะคะ
รวมถึงประสานกรมเจ้าท่าดูแลการชุมนุมทางน้ำด้วยค่ะ
มาตรการสกัดกั้นการป้องกันกระทบต่อการสัญจรทางน้ำ
กันอุบัติเหตุด้วยนะคะจะดูทั้งทางบกทางน้ำนะคะ
เพราะเห็นว่ามีเรือเป็ดมีอะไรด้วยนะคะ
ซึ่งก็มีการเตรียมแผนการอบพยพสสสวเอาไว้แล้ว
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงทางเจ้าหน้าที่ยืนยันมาแบบนี้ค่ะ

ก็ย้ำถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยของรัฐสภาด้วยนะคะ

ตำรวจรัฐสภาจะเป็นผู้ดูแลเท่านั้น
ไม่มีการตั้งกองกำลังตำรวจควบคุมฝูงชน
เพราะว่าจะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ดูแลภายนอก
วุฒิสภาจะกังวลเรื่องถูกคุกคามด้วยถ้อยคำหยาบคาย

แต่หากเป็นการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ
ก็ทำได้ตามหลักการประชาธิปไตย
ผู้ชุมนุมอย่าใช้ความรุนแรงนะคะ

ไม่มีการตั้งกองกำลังตำรวจควบคุมฝูงชน

ฝ่ายรัฐบาลจะลงมติไม่รับร่างของไอลอร์

ยืนยันว่าถ้ารัฐสภาลงมติไม่รับฉบับใด

แล้วก็ขอร้องผู้ชุมนุมอย่ากกดดัน
การลงมติของสสและสว.
เพื่อให้เป็นไปโดยอิสระค่ะ

สสวในนามรัฐสภานะฮะ
ว่าจะรับร่างทั้งหกร่าง
บวกกับร่างใหม่ของไอลอว์ที่เสนอเข้ามาเนี่ย
ไว้พิจารณาเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูลหรือไม่
ก่อนหน้านี้เคยพิจารณากันครั้งหนึ่งว่าจะรับหรือไม่รับ
แล้วก็ให้ตั้งคณะกรรมธิการขึ้นมาศึกษาก่อนนะครับ
พรุ่งนี้ก็จะมีกลุ่มที่จะมาอยู่ที่หน้าสภาเนี่ยนะครับ
กลุ่มไทยพักดีกับกลุ่มการเมืองภาคประชาชนเนี่ย
คือจะมารวมตัวเพื่อคัดค้านไม่ให้แก้
ส่วนกลุ่มรัศดรเนี่ยนี่จะมารวมตัวเพื่อเรียกร้องให้แก้
และต้องรับร่างของไอลอเข้าไปอีกหนึ่งร่างด้วยนะฮะ
การชุมนุมนะครับหลายกลุ่มนะครับ
วันพรุ่งนี้นะครับที่รัฐสภานะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มีการแสดงท่าทีการเคลื่อนไหวออกมาหลายอย่างนะฮะ

รัศดรบอกว่าพรุ่งนี้จะมีปาร์ตี้หมูกระทะหน้าสภา
นี่ฮะมีหมูมีตับอะไรพวกนี้มาให้ด้วยนะฮะ
หรือว่าดาราสาวทรายเจริญปุระนะครับ
ที่โพสต์ข้อความบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรือเป็ดกับเรือเซฟตี้มาให้กับผู้ชุมนุม
กรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมประกาศว่าจะมากินหมูกระทะนะครับ
ย่างกุ้งบนทางเท้าที่หน้ารัฐสภานะครับ
ทางตำรวจเนี่ยบอกว่าไม่สามารถทำได้นะฮะ
ถือว่าเข้าข่ายความผิดกฎหมายตามพรบรักษาความสะอาดนะครับ
มีเรื่องของพรบจราจรทางบกด้วย
ห้ามวางสิ่งกีดขวางทางเท้าหรือที่สาธารณะ
รวมทั้งพรบอุตสาหกรรมด้วย
ถ้าคุณจะเอาเตาแก๊สหมูกระทะมามันต้องมีแก๊สกระป๋อง
นี่ไม่รวมเรื่องที่กลุ่มรัศดรตำรวจบอกว่า
จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้แจ้งขออนุญาตชุมนุมมาเลยนะฮะ ค่ะ ก็ผิดกฎหมายนะครับ ก็พรบรักษาความสะอาดนะครับ แล้วก็พรบสาธารณสุขเนี่ยห้าม ประกอบอาหารแล้วก็ รับประทานอาหารในที่สาธารณะหรือบน
เท้านะครับ นอกจากนั้นยังเป็นพรบเอ่อจราจรทางบก อันนั้นอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการกินหมูกระทะก็ถือว่าผิดกฎหมายครับ
ย่างกุ้งก็พรบเดียวกันครับ
ก็คือพรบรักษาความสะอาด นะครับแล้วก็ตั้งวางบนทางเท้า นะครับ
ในพรบรักษาความสะอาดด้วยเช่นเดียวกัน
วันนี้นายเลิศศักดิ์คำคงศักดิ์ตัวแทนเครือข่าย
พีเพิลโกนะครับพร้อมด้วยตัวแทนภาคีเครือข่ายกลุ่มต่าง
ลงการจากราษฎรจากราชดำเนินสู่ราชสภานะฮะ
แถลงเรียกร้องให้รัฐสภาต้องรับร่าง
รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเพื่อร่วมสร้างทางออกของประเทศ
ซึ่งต้องปราศจากวุฒิสมาชิกที่มาจากการแต่งตั้ง
เพิ่มอำนาจให้ประชาชนอันนี้เป็น
ตัวอย่างการเรียกร้องของเขานะฮะแล้วก็จะร่วมกับภาคีประชาชนอื่นนะครับ
มาชุมนุมที่หน้ารัฐสภาจนกว่าจะมีมติรับร่างฉบับประชาชน
ก็คือร่างของไอลอร์โดยบอกว่าหากไม่รับเนี่ย
เคลื่อนไหวบนท้องถนนเพื่อแสดงพลังของประชาชนต่อไป
ทีนี้มาดูในส่วนของกลุ่มไทยพักดีค่ะนำโดยนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรม
ที่เป็นแก่นนำกลุ่มก็บอกว่าในวันพรุ่งนี้
นัดหมายมวลชนพร้อมกันที่หน้ารัฐสภาเก้าโมงเช้านะคะ
กลุ่มนี้ก็คือจะไปแสดงจุดยืนคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ด้วยการตั้งสสรขึ้นมายกร่างรัฐธรรมนูลใหม่ทั้งฉบับ
เพราะว่าไม่เห็นประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับมีแต่ประโยชน์ของนักการเมือง
ยืนยันว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดแล้ว
ป้องกันการทุจริตของนักการเมืองไว้รอบด้าน
แต่ถ้าหากจะแก้ไขรายมาตราเฉพาะที่เป็นปัญหาเช่นยกเลิกอำนาจสว
ตรงนี้เนี่ยกลุ่มไทยพักดีเขาไม่ขัดข้องนะคะ
ยืนยันว่าจะไม่เกิดการปะทะระหว่างสองกลุ่มแน่นอน
เพราะว่ากลุ่มไทยพักดีจะทำกิจกรรมอยู่หน้ารัฐสภาเพียงสองชั่วโมง
แล้วก็ปิดด้วยการยื่นหนังสือต่อวุฒิสภา
บ่ายสองจะไปสำนักงานอายการสูงสุด
เพื่อยื่นร้องร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอตั้งสสรว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองค่ะ
กฎหมายอยู่แล้วฮะเพราะตอนเช้าที่เราไปเราก็ไปให้ความรู้ประชาชนและยื่นหนังสือ แล้วบ่ายเราก็ไปร้องที่ศาลไอ้เราก็ไปร้องที่อัยการสูงสุด ก็เป็นไปตามขั้นตอนที่ของกฎหมาย

บ่ายเราก็จะไปที่อัยการ สูงสุด ก็จะ รอดู รอดู อีกทีหนึ่ง ประเมินสถานการณ์อีกทีหนึ่งครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะพอเราคิดดีทำดีต่อประเทศหวังดีต่อประเทศ งั้นอัยการสูงสุด แล้วหลังจากนั้นวันที่ สิบแปด ก็จะไม่มีงานภายหน้าสภา ก็คือเราติดตาม
มีเป้าหมายที่จะไปปะทะหรือสร้างปลุกระดมมวลชนเพื่อให้เกิดความรุนแรง อันนี้เราจะมีทำความเข้าใจกับกลุ่มมวลชนกลุ่มอื่นๆที่มีแนวคิดเดียวกันไหมครับ เพราะเราก็พูดของเราอยู่เรื่อยๆฮะในทุกครั้งที่เรามีการแถลง กลุ่มไทยภักดีของคุณหมอ
วรงค์นี่บอกว่าจะไปถึงหน้ารัฐสภาเก้าโมงเช้า บ่าย ใช่ค่ะ

กลุ่มรัศดรบอกว่าจะไปถึงประมาณสิบห้านาฬิกาบ่าย
เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้เจอกัน
ถ้าเกิดว่าเข้าออกเวลาก็ต่างกันสักประมาณหนึ่งชั่วโมง

ตำรวจควบคุมฝูงชนวันนี้ต้องมาประจำการดูแลความเรียบร้อยรอบพื้นที่นะฮะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะมีคนมาแสดงเชิงสัญลักษณ์
แสดงออกเชิงสัญลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องของการขับไล่นายกรัฐมนตรีนะครับ

หลังจากที่กลุ่มพักวิลา จะมาปิดป้ายขับไล่นายกก็ถึงเวลาก็มาจริงๆนะฮะ
แต่ว่ามาสองคนนะฮะ มีนายธาธรวิทยาเบญจางกับตัวแทนอีกคนนึงนำป้ายผ้าขาว
แล้วก็เขียนข้อความมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
แล้วก็เรียกร้องให้ลาออกทันที
ตำรวจก็ไม่อนุญาตให้เข้าไปในพื้นที่ธรรมเนียบนะครับ
ก็ให้ติดป้ายประกาศตรงนั้นเอาไว้นะฮะ
ตรงป้ายประกาศตรงนี้เขาติดป้ายไว้ว่าห้ามเข้าเขตธรรมเนียบเกินห้าสิบเมตร
ก็เลยได้ติดป้ายแค่รั้วด้านหน้าธรรมเนียบเท่านั้นนะฮะ
เข้าไปผูกข้างในได้ไหมครับพี่ ขออนุญาตอย่างนี้ครับพอดีเป็นพื้นที่ควบคุมซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ย ประกาศแล้วว่ามันเขตห้าสิบเมตร หลังถอยอีกถอยถอยอีกถอยหน่อยถอยหน่อยถอย เต้เอาเชือกฟางแล้ว ถอยมาหน่อยครับถอยมาหน่อยครับ
ขอบอกไว้เลยว่ามันจะเบิ่มเบิ่ม งานใหญ่แน่นอนฮะไปติดตามกันได้ครับผมวันที่ยี่สิบสามนี้ ไม่ใช่แค่เชียงใหม่แต่เป็นทั้งประเทศครับผม
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เกาะติดความเคลื่อนไหวกันอีกทีหนึ่ง นะฮะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภานะครับ ใช่ค่ะ
ส่วนวันนี้ครับทุกผู้ชมครับเรื่องของคนดวงดีลอตเตอรี่นะรางวัลที่หนึ่งวันนี้เราก็ตามเจออยู่หลายคน
ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเพราะว่าเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับคือมีนักท่องเที่ยวที่เขาไปที่เกาะคำชโนธที่

สวัสดีแฟนไทยรัฐทุกท่านนะครับ
ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีครับ
คืออยากจะบอกว่ามินเป็นเป็นอีกหนึ่งอารมณ์ในการที่
มาทำสถานีผีดุนะครับปกติเนี่ยผมจะทำโดยการแค่
โทรศัพท์พูดคุยแล้วก็ฟังประสบการณ์

แต่ครั้งนี้เนี่ยเราได้มีการนั่งเห็นหน้ากัน
มองหน้ากันแล้วก็เล่าเรื่องผีสู่กันฟัง
ในการฟังเรื่องผีฮะ
ฝากรายการสถานีผีดุของเราด้วยนะครับ
ซึ่งตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงตอนนี้
มาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญมากหน้าหลายตาครับ
หลอนก่อนนอนด้วยกันสิครับ
อัปเดตข่าวยามเช้ากับไทยรัฐทีวี เวลาใหม่
ตีห้าครึ่งห้องข่าวหัวเขียว
ยกระดับความเข้มถึงใจกับข่าวเช้าหัวเขียว
โดยผู้ประกาศสามสไตล์ ผมก๊อฟทัศนัย

ผมเบิร์ตณัฐพงศ์ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ตีห้าครึ่งถึงแปดโมงสิบ
นาที ไทยรัฐทีวีข่าวครบรถสดทั้งวัน
ทุกวันเราทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง
ทุกประสบการณ์ของเรา สอนและคอยบอกเราเสมอ
อะไรคือเรื่องจริงที่สุด
เพราะความ จริง ต้องไปต่อ ตีภรรยาจนแน่นิ่งสลบไป เพราะความ จริงต้องไปต่อ แล้วก็ชนรถจักรยานยนต์ของน
มนต์จนรถล้ม เวลาใหม่ สดครบรถยิ่งกว่าเดิม
ใน ไทยรัฐนิ วโชว์ ไทยรัฐ นิวส์โชว์
คนข่าวตัวจริงเล่า ข่าว ถึงใจคนข่าว ตัวจริง เล่าข่าว ถึงใจ
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่ายังมีผู้วิเศษที่คนมากราบไหว้บูชา
เตรียมตัว

คุณย่าก็นั่งสมาธิแล้วก็ขายตัวเข้ามาในพระอุโบสถ

ขุนช้างเนี่ยเป็นพระที่ปลุกเสกเกี่ยวกับ

ในทุกเส้นทางแห่งศรัทธา
ทุกสถานที่ที่น่าค้นหา
พานบุญเนี่ยส่วนใหญ่คนจะมาขอโชคขอลาภ

ในรายการใหม่แกะกล่องคชาภา
พาไปดูทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ไปดูด้วยกันทุกวันอาทิตย์ ห้าโมงเย็น
เริ่มตอนแรก สี่ ตุลาคมนี้

แต่ด้านไหนที่จะถูกเปิดออกมา
ความเท่าเทียม ความถูกต้อง
อยู่ที่เรามองและเลือกที่จะเชื่อ
ทุกคำถามที่คุณสงสัยให้เราเป็นส่วนหนึ่ง
ในการหาคำตอบมาให้คุณ

หลังจากที่เราสัมผัสจุดสัมผัสร่วมต่างๆนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดลิฟต์ราวบันไดก่อนจะเอามือโดนตาจมูกและปากเนี่ยนะคะ
ล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ
รับประทานผลไม้ที่มีเยื่อหุ้มด้านในของเปลือกผลไม้
เช่นส้ม มะนาว ส้มโอ แล้วก็มังคุด

สอง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

กลับมาเจอกันหลังครบทรงชาติอย่างนี้นะฮะ

รู้อะไรถาม แต่ว่าคน อัปเดตมากจริง อยากทำร้านชา

บางไซตลาดไซร้านไซถือว่าเด็ด เมนูไหน

ล้างบาง นี่คือราย

ผู้ชมไปลงพื้นที่ตะลุยย่านเด็ดที่มีของอร่อยตามจังหวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตลาดเล็กใหญ่ในย่านดัง หรือร้านอร่อยตาม
ซอกซอย เหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยอะ

เราจะกินล้างบางกันให้เรียบ
อร่อยเชียบ

อันนี้นี่ครับเพียบ ไม่เกี่ยวอันนี้เอาไว้ สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต ยี่สิบหก ปีแห่งความภาคภูมิใจ
ทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
ท่านผู้ชมครับมีนักท่องเที่ยวที่ไปที่เกาะคำชโนธที่อุดรธานีนะฮะ
ก็ไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนะ
ที่นั่นก็มีแผงขายลอตเตอรี่เยอะนะครับ

จุดที่มีพ่อค้าแม่ค้าอยู่ตามทางต่างนี่ก็มี
มาเดินขายมีอะไร ถูกต้องมีนักท่องเที่ยวไปเจออยู่
จุดหนึ่งเขาบอกโอ้โหเขาไม่สบายใจ
ถึงขั้นมาตื้อมาบังคับจะให้ซื้อไม่ซื้อก็มาว่ามาอะไรอีกนะฮะ

เจ็บปะล่ะผมยังไม่กลัวเลยจริงๆ เอ้า มันเป็นยังต่อเดี๋ยวนี้ฮะ อ้าวเจ้าสิสู้เขาสิบ่ได้เด้อ
เจ้าสิสู้เขาของซี่บ่ได้
ผมบอกแล้ว ผมเป็นอสเนี่ยผมเป็นหัวหน้าชุดอยู่ตรงนี้ ผมทำไมจับคุณไม่ได้ผมจะจับอะ ฮะ จับได้แต่

ขอประชาชน อันนี้ก็เอาตัวดี ตัวอย่างกระซ้ำดี
อยู่แล้วนี่นะ ขอแค่นั้นอย่าเข้าไป ผมบอกแค่นั้นเอง อย่ามาท้า เอามาให้ เจเน็ต อย่าพยายาม อะไร
อย่าให้มีเรื่อง ผมไม่อยากมีเรื่องกับพวกคุณ ไม่อยากมีเรื่องหรอกค่ะบ่มีบ่
หายักษ์มีเรื่องกับคุณเหรอ คุยก็แล้วแต่ คุยกันแล้ว
คุยแล้วก็ไม่เป็นไร ถ้างั้นพวกคุณจะไม่ได้อยู่ บ่อยู่ก็ บ่เป็นอย่างก็อย่ามาคู่กันอย่ามาสู้กัน ไม่อยู่ก็อยู่ก็ไม่อยู่ค่ะไม่เป็นไร นี่เป็นคลิปที่พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เนี่ยเขา
ทะเลาะดุเดือดอยู่กับทางเจ้าหน้าที่
ศ ที่เขาเป็นอศฝ่ายปกครอง
อำเภอบ้านดุงที่อุดรธานีนะฮะเพราะว่า

ชาวบ้านนะว่ามีคนเนี่ยมาขายลอตเตอรี่

นะครับก็ต้องมาขอร้องไม่ให้ขายที่จุดตรง
จุดที่ห้ามขายแต่ก็อย่างในคลิปนะฮะมีพ่อค้าลอตเตอรี่
บอกว่าโอ้โหนี่คือประหลัดเนี่ยผมยังไม่กลัวเลย
เจ้าหน้าที่ก็ไปผลักอกไปที่นึงนะก็เลยเป็นเรื่องเป็นราว
ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับแต่ก็มีคำถาม
ตามมาเกี่ยวกับความเหมาะสมของพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ที่คำ
ชโนธเนี่ยฮะว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยควร

จะมาไล่ตามตื้อนักท่องเที่ยวแบบนี้มัน
จะได้ไม่ได้แบบไหนยังไงนะครับ

จากนักท่องเที่ยวที่มากราบสักการะ
พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าปฐุมานะฮะ
ษณะแบบนี้ครับเขาบอกว่าเขามาเขาก็จะ
เจอแบบนี้เยอะเลยค่ะนะฮะไม่ได้อยู่ในจุดที่เขา
จัดสถานที่เอาไว้ให้ขาย นี่ฮะ คือบางทีก็บังคับเดินตาม
ตื้อให้ซื้อนะฮะห้ามไม่ซื้อก็มีด่า
มีว่าก็มีนะครับเขาก็มาดักรอนักท่องเที่ยวรอบรอบทางเข้า
เกาะคำชโนธ หน้าห้องน้ำยังไปนะครับ

จุดขายตรงนี้ห้ามไปขาย ก็ไม่ฟังนะฮะนักท่องเที่ยวบอกว่า
คือการซื้อลอตเตอรี่นี่ความจริงมันก็เป็นสิทธิ์ของคนที่เขา
จะซื้อหรือไม่ซื้อนะ ใช่ไหม ใช่ ไปบังคับ
เขาซื้อก็ไม่ได้ไง ถูกต้องเนี่ยฮะเขาก็จะไปนั่ง
รออะไรแบบนี้นะครับคือ แล้วราคาก็แพงอะ เขาบอกอะอย่าง ใช่
เช่นใบหนึ่งมาเสนอขายเนี่ย
สิบถึงร้อยห้าสิบบาทใบหนึ่งนะ ถ้าเป็นแบบรวม
ชุดเอาไว้ห้าใบนะขายใบละแปดร้อยนะห้าใบแปดร้อยนะครับสิบห้าใบสองพันแปดอย่างเงี้ยนะถือว่าแพงมาก
จุดที่เขามีเอาไว้ให้ซื้ออันนี้มี นะฮะเดี๋ยวขอดูภาพ ค่ะ
จุดขายลอตเตอรี่ที่ทางเกาะคำชโนธเขา
จัดเอาไว้ให้ตรงนี้นะฮะ คือนักท่องเที่ยวบอกว่าเดี๋ยว
เขาก็มาดูตรงนี้อยู่แล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นคุณก็มารวมกันตรงนี้ได้ไหมเขา
จะได้เข้าไปทำบุญกันอย่างสบายอกสบาย
ใจนะไม่ใช่ว่าโอ้โหตรงนู้นก็เจอตรงนี้ก็
เจอ แล้วเดินตามตื้อแบบไปต่อว่าต่อขาน ค่ะ
เขาถ้าเขาไม่ซื้อนะฮะแต่ก็ดู
เหมือนว่าไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่เพราะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าคือไปบอกเขาก็อย่างที่เห็นในภาพนั่นแหละบางคนก็
บอกโอ้ประหลัดผมยังไม่กลัวเลยนี่ฮะก็ต้องไล่
จัดระเบียบกันเป็นวันไปนี่นะครับทุกผู้ชม
ครับ คือประมาณสามสี่ร้อยรายอะ พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอ

ธานีอะ ค่ะ ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของลอตเตอรี่ค่ะที่เมื่อวาน
นี้เราเล่าไปเราตามความคืบหน้าให้ค่ะผู้เสีย
หายเนี่ยเป็นร้อยรายเลยนะคะมูลค่า
ความเสียหายเป็นหลักร้อยล้านบาทเลย
นะคะคือที่สภ.รัตนบุรีอะค่ะผู้เสียหายเป็นร้อยร้อยรายไป
แจ้งความดำเนินคดีกับคนที่อ้างตัวเป็นยี่ปั๊ว
ว่ามาสิมาลงทุนซื้อลอตเตอรี่
ราคาถูกคนก็ไปร่วมลงทุนกันเพื่อที่
จะเอานำลอตเตอรี่ไปขายแต่ปรากฏว่าจ่ายเงินไปแล้วไม่ได้
ลอตเตอรี่เนี่ยค่ะเขาก็เลยไปรวมตัวกัน
แจ้งความจับได้สองรายนะคะ

มาที่สพรัฐนบุรีนะคะคือนายทศพรจิตแม้นอายุ
นายยุทธนาทองคำอายุยี่สิบสามนี่คือสองผู้ต้องหาตามหมาย
จับข้อหาช่อกงประชาชนนะคะตำรวจ
กองบังคับการปราบรามจับได้เมื่อวานที่
อร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีตำรวจ
สพรัฐนบุรีก็รับตัวไปที่โรงพัก
ช่วงตีสี่ที่ผ่านมาระหว่างที่รอตำรวจ

อ๋อเจ้าสีสุข่าวของสิ้นพอได้ด้วย
จ่อรอผู้ต้องหา มีญาติของผู้ต้องหาเดิน ครับ
ทางไปติดตามการดำเนินคดีเพราะว่า
ญาติของผู้ต้องหาก็ถูกหลอกให้ร่วมลงทุนซื้อลอตเตอรี่ด้วย
นี่ค่ะผู้เสียหายบอกแบบนี้นะคะพอรู้ว่าผู้ต้องหาสองคนถูกจับดี
ใจมากที่ตำรวจจับได้แล้วสองคนนี้เป็นหัว
โจกนะคะขบวนการนี้ไม่ได้
มีแค่สองคนนี้นะคะ ใช่ค่ะผู้เสียหาย โอ้นี่มากันเต็มเลยเนี่ย
เยอะค่ะผู้เสียหายเลยบอกว่าขอบคุณตำรวจ
นะประเด็นตอนนี้คือนอกจากจับคนร้ายได้

ไหมแต่ละรายที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วย

เนี่ยเสียหายเป็นแบบต่อคนนะเป็นหลักสิบล้านนะ
ใช่ครับแล้วผู้เสียหายเป็นร้อยร้อยคนนะคะเพราะบางคนเขาบอกว่า
เขาไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อมาลงทุนบางคน
โอ้โหนี่คือผู้เสียหายนะคะเขาบอกว่าเขาหมดเนื้อหมดตัวเลยนะเอาเงินมาลงทุน
กับเนี่ยคนร้ายขบวนการแก๊งเนี้ย ดีใจแห้งๆค่ะที่หูข่าวว่าตำรวจเจ้าหน้าที่จับผู้ต้องหาได้ครบเนี่ยค่ะ ผู้เฮาเดือดร้อนแห้งๆแล้วก็มีความ

น้องไหมค่ะพี่น้องมาลงน้ำกระเดือด
ร้อนแห้งนี่นี่ยกกระย่างคนนี่เด้อนี่หมูขายของน้ำกันนี่ทำมาหา
กินนำกันด้วยความสุจริตก็อยากลงทุนว่ามันได้ผลกำไรดีน้องชาย
ลูกชายก็ขายงัวมางัวก็งัวโครงการหลวง
ซื้อมาเลี้ยงน้องสาวคือกัน ขายมากกับหวังสิได้ผลกำไร แต่ผลสุดท้ายก็มาถือโกง ลำบากมากค่ะ แล้วก็บ่มีแต่เงิน

เขามาฝากเขาไปซื้อจั่งซี้เขาก็เอามา
แจ้งความเฮาเอาผิดเฮากูมาเอาเงินนำ
เฮาบัดนี้หนูก็ไปกู้หนี้ยืมสินมา
ธกสก็สองสามล้านค่ะ
มาเบิดทุกอย่างเลยชวนพี่น้องพี่น้องเขาไปกู้นี่
ยืมสินมาต่อ เนี่ยเขาก็

จำวันกับตำรวจเพื่อไปยืน

โกงเขาโกงหนู ทีมข่าวของเราได้ไปคุย
กับญาติของผู้ต้องหานะคะเป็นน้าเขยของนายยุทธนาหนึ่งในผู้ต้องหาค่ะ
ชื่อว่านายประสิทธิ์อายุสี่สิบแปดปีเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนที่หลาน
ชายจะถูกจับส่งข้อความไปบอกญา
ค่ะครับบอกว่าอยากจะมอบตัวไปรับหน่อย
แล้วก็บอกสถานที่นะคะญาติก็ไปหานะคะเพราะกลัวว่า
จะเกิดอันตรายแล้วก็แจ้งตำรวจให้ไปรับตัวออก
มาครับนายยุทธนากับนายทศพรสนิท
กันมาก ไม่เคยห่างจากกันเลย ก่อนหน้าที่จะหนีกันไปเนี่ยนาย
ธนาบอกกับญาติที่ร่วมลงทุนว่า ก่อนจะไปเป็นทหาร

นะ เดิมทีเนี่ยต้องไปประ
จำการตั้งแต่ต้นเดือนนะคะแต่กลายเป็นว่ามาถูก
จับซะก่อน อยากเข้ามอบตัวเขาเลย แชทมาหา แชทมาหาน้าลุงเขา แล้วเขาก็ รอโอกาส
ก็โดดออกหน้าต่างแล้วไปตกอยู่ใน ไล่
ป่ามัน รอให้ ลุงเขาไปรับ มอบตัว เขาอยากมอบตัว
ความที่ผู้เสียหายเยอะนะคะครับเป็นร้อยคนเขาก็
จะมีคนที่คอยประสานงานในกลุ่ม
ผู้เสียหายด้วยกันนะคะนายประกาศิษย์

งานนะคะอายุสี่สิบเอ็ดบอกว่าดีใจแทนผู้เสีย
หายนะที่สามารถจับคนร้ายได้นะคะวันนี้เนี่ย
ก็จะมีการออกเงินลงขันกันเป็นเงินรางวัลนำ

นะคะคือก่อนหน้านี้เขาบอกแล้วว่ามีเงินรางวัลนำ
จับให้กับผู้ต้องหาด้วยสามแสนบาทเพราะ
จับได้เขาเลยลงเงินกันเลยค่ะ พูดไปแล้วไม่ นี่ไง
คืนคำค่ะมีรางวัลนำจับมีให้จริงนะคะหลัง
จากนี้ก็ต้องหารือกันกับกลุ่มผู้เสียหายทั้งหมดว่า
ความเสียหายเนี่ยเงินที่ลงทุน
ไปแล้วไม่ได้คืนเนี่ยจะยังไงจะได้คืนไหม

สอบบ้านที่กลุ่มนายทศพรหนึ่งในผู้ต้องหาอ่า
ช่าแล้วก็เปิดเป็นสำนักงานส่งมอบลอตเตอรี่ค่ะ
เช่าอยู่ใช่ไหม คือก็ ปิดเงียบแบบนี้ค่ะ
เช่าบ้านให้ดูแบบใหญ่โตหน่อย ใช่ให้ดูเหมือนว่าเออทำได้ธุรกิจ
จริงจังอะไรอย่างเงี้ย คือสองคนนี้ใช้วิธีก็คือหลอกลวง
ชาวบ้านเขาว่ามีโคต้าลอตเตอรี่
ใช่ราคาถูก นะเอาเงินมาก็ไม่ได้
ลอตเตอรี่หรือไม่ก็คือหลอกว่าแค่เอาเงินมาลงทุน
ใช่ มีสองลักษณะ นะ เดี๋ยวไปขายให้ด้วย

สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย นะทุกผู้ชมครับดูไปแล้วหายไปเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้นะครับคือมันมีคลิปคลิปหนึ่งนะฮะเราก็เลย
ไปตามหาความจริงให้ คือในคลิปคลิปเนี้ย
คนบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งผมสั้นเกลียนคล้ายกับตำรวจ
นะครับไปชักปืนกลางปั๊มน้ำมัน
แล้วไปข่มขู่กลุ่มวัยรุ่น โอ้โหคนเห็นคลิปนี้ตำหนิผู้ชายคนนี้กันเยอะมากเลยนะคะ
ทำอย่างนี้ได้ยังไงนะแต่เราตามตัวผู้

เจ้าหน้าที่อะไรไม่แสดงบัตร มา
ชักปืนโชว์ ตรงอื่นกูไม่รู้นะตรงนี้กูขอนะ ฐานะกูมาเจอแล้ว

ตามเสียงบรรยายในคลิปเลยครับท่านผู้ชมฮะ
แล้วก็มาไล่เขาให้ออกจากปั๊มตรงนี้ไป
ไม่รู้ไปโดนอะไรมาไปกลางอะไรยังไงขนาดไหน
เนี่ยคือคนก็โอ้โหวิภาควิจารณ์กันเยอะมาก
คลิปมันเห็นแค่นี้จริงจริง นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันนะครับ ใช่ค่ะ
ทุกผู้ชมครับช่วงกลางคืนแล้วฮะที่สมุทรสงครามนะครับ
คือวันนี้เราสามารถตามตัวผู้ชายในคลิปนี้เจอแล้วนะฮะที่เราชี้ลูกศรแดงว่าชื่อนายสายันเนี่ย
นายสัญญาเนี่ยนะ ตรงนี้นะฮะ นายสัญญานะครับ
ผู้ชายคนนี้นะครับเราตามตัวจนเจอนะครับนายสัญญาบุญสังอายุสี่สิบห้าปี
ถามว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไหมเขาเป็นเจ้าหน้าที่จริง
เป็นเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจพิทักษ์เมืองแม่กรองจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะ
ถามว่าแล้วเป็นไปตามที่เขาบอกไหมอยู่ดีแบบโอ้โหมากร่างมาชักปืนโชว์
แล้วก็มาไล่เขาเนี่ยนะฮะมาหาเรื่องอะไรเขาหรือเปล่า
นายสัญญาบอกกับเราว่าไม่ใช่เลยขอชี้แจงหน่อยนะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นคืนวันศุกร์ที่สิบสามพฤศจิกายน
ในปั๊มน้ำมันริมถนนเลี่ยงเมืองที่ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองสมุทรสงคราม
นี่ฮะเราไปเจอมานะครับเขาบอกว่าเขาตกใจมาก
พอคลิปเนี่ยถูกเผยแพร่ออกมาแล้วก็ถูกต่อว่าในทางไม่ดี
หาว่าชักปืนไปขู่ชาวบ้านกลางบ้างทั้งทั้งที่เรื่องไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย
เป็นยังไงเดี๋ยวฟังก่อนนะฮะ ตอนนั้นเราไปทำอะไร จะเข้าห้องน้ำปั๊มห้องน้ำอ่าตัว

นี่ฮะนายสัญญาขอชี้แจงผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีหน่อยนะค รับเข้าปั๊มนะจะไปเข้าห้องน้ำเจอผู้หญิงคนหนึ่งถูกทำร้ายแล้วก็นอนกองกับพื้นแล้วแล้วเขาขอให้ช่วยก็เลยต้องมาช่วย ค่ะ
แต่ตอนนั้นต้องระงับเหตุแบบนี้นะฮะแล้วก็ยืนยันว่าปืนเนี่ยมีทะเบียนถูกต้อง
เพราะว่าตัวเขาเป็นเจ้าหน้าที่นะฮะเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจพิทักษ์เมืองแม่กรอง
ถามว่าแล้วทำไมต้องพูดอะไรจาไล่อะไรขนาดนี้ นายสัญญาบอกว่าอ่า
ก็ถ้าผมไม่ไล่ขนาดนี้เนี่ยไม่รู้เขาจะไปกันหรือเปล่านะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีโอกาสชี้แจงกับสังคมก็เลยขอชี้แจงผ่านไทยรัฐทีวีนะครับ
ส่วนต้นสังกัดเนี่ยเดี๋ยวก็จะชี้แจงต่อไปนะฮะ
นายสัญญาบอกว่ายอมรับว่าน้อยใจเหมือนกันนะ
พอไปช่วยคนแล้วกลายเป็นถูกต่อว่าอย่างนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่รู้จักอะไรมาก่อนเลย
รู้แค่ว่าวัยรุ่นเนี่ยมีอยู่หลายสิบคนก็เลยจำเป็นต้องห้ามปราม
แล้วก็ไล่ทั้งหมดให้แยกย้ายกันไปอืมแต่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ ใช่ค่ะ
นี่ฮะก็ชี้แจงว่าอย่างนี้นะครับถ้าวัยรุ่นหรือว่าคนที่อยู่ในคลิปคิดว่า
เรื่องราวไม่ได้เป็นแบบที่บอกอย่างนี้เนี่ย ยังไงก็ลองชี้แจงมาอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ
นะคะเพราะว่าบางทีเราเห็นคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
มันเป็นช่วงท้ายเป็นบางช่วงบางตอนเราก็อาจจะไม่ได้รู้ที่มาที่ไปของเหตุการณ์นะคะ
คุณผู้ชมคะหลังข่าวในพระราชสำนักมาดูเรื่องนี้ค่ะมีความคืบหน้าแล้วนะคะ
จับคนร้ายได้แล้วจำได้ไหมคะที่เรานำเสนอข่าวไปที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ที่ไปพบศพผู้หญิงคนนึงถูกเผา

ก็มีรถจักรยานยนต์ถูกเผาด้วย

ตอนแรกบอกว่าน่าจะเป็นคนใกล้ตัวก่อเหตุ

เป็นลักษณะของการชิงทรัพย์
เขารับสารภาพว่าเป็นการชิงทรัพย์
ก่อเหตุเสร็จก็จุดน้ำมันน้ำมันราดแล้วก็จุดไฟเผาเลยอะ

มาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ